คุณผู้ชมฮะอีกข่าวใหญ่นะฮะนี่ครับ
หนุ่มหายปริศนาพบเป็นศพแล้วทำไมรู้ไหมคุณ
เขาถูกสาดน้ำกรดเพื่ออำพลางร่าง
คือตอนไปพบร่างเปื่อยยุ่ยเหลือแต่กระดูก
แล้วก็หมกไว้ที่ป่าข้างทางนะครับ
แล้วก็ตัวของคนตายน่าจะเป็นคนปล่อยเงินกู้ด้วย
อันนี้มันจะมีสาเหตุเรื่องของปล่อยเงินกู้
หรืออีกหนึ่งสาเหตุที่ตำรวจสงสัยเรื่องชู้สาวอะไรหรือเปล่านะครับ
คนที่หายไปก็คือนายสรรยูสุปัญญาอายุสามสิบปีนะฮะ
หายไปจากบ้านตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับ
ตัวพี่ชายเป็นคนโพสต์พี่ชายบอกว่าขอให้ผู้พบเห็นหรือรู้จัก
ช่วยให้ข้อมูลด้วยพร้อมระบุว่าน้องชายมีอาชีพ
เก็บเงินกู้อยู่โต๊ะแห่งหนึ่งแล้วก็โพสต์ภาพแบบนี้นะครับ
ตอนนี้มีการแจ้งความไว้ที่สพวังสะพุงที่จังหวัดเลย
คุณผู้ชมฮะจนวันที่สองกรกฎาคมที่ผ่านมา
ญาติสงสัยว่านายสรรยูที่หายไปอาจจะถูกฆาตกรรม
เพราะติดต่ออะไรไม่ได้เลย
แล้วอาจจะถูกนำศพไปทิ้งน้ำบริเวณอ่างเก็บน้ำ
ทีนี้กู้ภัยก็มาช่วยกันงมที่อ่างเก็บน้ำนี้
หาไม่พบฮะหาไม่พบครับจนกระทั่งเมื่อวานนี้
ตำรวจสพท่าลี่ไปพบโครงกระดูกมนุษย์ปริศนา
อยู่บริเวณป่าศักดิ์ริมถนนสายบ้านเมี่ยงน้ำแคม
เป็นกระดูกเพศชายแล้วก็มีเสื้อคุณเนี่ย
เสื้อสีแดงสร้อยคอลักษณะศพเหมือนโดนน้ำกรดสาดทั้งร่าง
แล้วมันยืนยันได้คุณถ้าเปรียบเทียบนะ
ภาพตอนที่เขาโพสต์ว่าน้องชายเขาหายไปเนี่ย
แล้วตรงกระดูกที่เจอเนี่ยแล้วหัวกระโหลกที่เจอเนี่ย

คือตัวพี่ชายยืนยันเลยว่าตัวเดียวกัน
เออนะครับและที่สำคัญสร้อยคอก็จำได้ว่าเป็นของน้องชาย
ทีนี้ต้องรีบส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลท่าลี
ให้ข้อมูลว่านายสรรยูบอกญาติก่อนจะหายตัวไปว่า
จะไปเก็บเงินกับเจ้านายบนเขา
ตำรวจไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะฮะทั้งเรื่องค่าล้างหนี้
เรื่องของขบวนการปล่อยเงินกู้
แล้วก็เรื่องของชู้สาวรวมถึงคู่อลิลวงมาฆ่า
และสงสัยเรื่องของการใช้น้ำกรดราดอำพรางศพนะครับ
ล่าสุดเช้าวันนี้นะครับพี่ชายของนายสรรยูผู้เสียชีวิต
ไปให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มเติมโดยบอกว่าส่วนตัวสงสัย
สงสัยใครรู้ไหมคุณสงสัยแฟนสาวของน้องชายมากที่สุด
ก็คือนางสาวอุ้มเพราะว่าเพิ่งจะคบหากับน้องชายได้เพียง๑ปี
ทะเลาะกันเป็นประจำแล้วก็เมื่อต้นปีนี้นะฮะ
น้องชายและแฟนสาวไปเอาโฉนดที่ดินของพ่อ
ที่บ้านตำบลโนนสังที่อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพู
จำนองเป็นเงินสองแสนบาทโดยไม่แบ่งเงินให้พ่อ
ไอ้ตรงเงินตรงนี้มันหายไปไหนเออนะครับ
อีกทั้งที่ผ่านมาลูกติดของนางสาวอุ้ม
ยังพาพวกมากระทืบน้องชายและขู่ฆ่าห้ามยุ่งกับนางสาวอุ้มซะงั้น
แล้วก็ไม่ทราบว่านางสาวอุ้มได้เลิกกับสามีที่ทำงานป่าไม้
อยู่ที่อำเภอวังสะพุงแล้วหรือยังนะครับ
ทีนี้สงสัยนางสาวอุ้มน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้อง
และมันอาจจะเกี่ยวข้องกับทั้งเรื่องของชู้สาว
และเรื่องของกระบวนการหลอกเงินให้ขายที่ดินเนี่ยนะครับ

เขาโทรบอกผมตอนประมาณ ตามความคิดผมนะครับ
ตามใจพี่ชายเลยคือ ผม เองเอนไปทางผู้หญิง

ก็คือเป็นผู้ที่ต้องสงสัยมากที่สุด
ผม ใช่ ครับผม ใช่ไหม ส่วนกรณีเจ้านายที่บอกว่าขึ้นไปเก็บเงิน
กับน้องน้องชายพี่ที่ไปเก็บเงินกับเจ้านายเนี่ย
แล้วสัญญาณติดต่อหายไปไม่คิดว่าเป็นเจ้านายเหรอ?
ไม่ เพราะว่าน้องเขา เขาจะพูดอย่างนี้เป็นประจำเวลา

เขาจะชอบคุยกับแม่มากกว่าครับ
คดีนี้คดีใหญ่ในพื้นที่จังหวัดเลยนะครับ
ก็ต้องดูแล้วว่าตำรวจจะทำงานยังไงต่อนะครับ

ก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นการราดน้ำกรดเพื่ออำพางศพให้เน่าเปื่อย
หรือเป็นการราดน้ำกรดจากเหตุแค้นเรื่องชู้สาว
ราดน้ำกดเพื่อให้บาดเจ็บด้วยความแค้นเนี่ยนะครับ
วันนี้เองนะฮะทางญาติเนี่ยจะมีการไปเชิญดวงวิญญาณของผู้ตายเนี่ย

แล้วก็ทิ้งท้ายไว้บอกว่าอยากให้ตำรวจจับคนก่อเหตุ
มาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วนะครับ